พาไปหาของดีของเด็ดของอร่อยของเขานั่นก็คือ
ร้านที่เขาขายผัดหมี่กับขนมโบราณเตาถ่านคุณผู้ชม
บอกเลยน่ากินน่าทานจริง

ใช่คุณเป็นแบบผัดหมี่แบบโบราณด้วยนะ
มาคุณดูผัดหมี่หอมเส้นเหนียวนุ่มเครื่องแน่นอย่างนี้นะคะ
พามาลิ้มลองผัดหมี่โบราณเตาถ่านสูตรเด็ดกันที่นี่เลย
บ้านสวนอนิงบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สามตำบลวังแขมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

เราไม่ค่อยได้ทานผัดหมี่แบบนี้เนาะ

คือถามว่าทำไมต้องมาร้านนี้ที่นี่
เพราะว่าเราได้ยินมาว่าที่นี่เขาทำผัดหมี่สูตรโบราณได้เด็ด

มีความเป็นเอกลักษณ์ตรงที่น้ำซอสของเขาอะ
จะเป็นซอสคุณเดาไหมว่าเป็นซอสอะไร

นี่คือเป็นน้ำซอสกระเจี๊ยบคุณเห็นไหม

ส่วนรสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวนิดหวานหน่อยกลมลงตัว
ที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าใครชอบรสจัดนะ

คือเขาบอกว่าจะเพิ่มแบบความเผ็ดลงไปก็ได้

ยังไม่หมดคุณผู้ชมกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน

ขนมหม้อแกงของเขาอะ
ที่นี่ก็เป็นที่พูดถึงไม่แพ้กันนะ
เมนูนี้คือขนมหม้อแกงเผือกเตาถ่าน

แล้วก็เป็นสูตรที่มีขั้นตอนในการทำละเอียด
ประนีตมากคุณดูกว่าจะได้

เรียกได้ว่าเป็นงานเป็นเขาเรียกอะไร

ประนีตมากเลยค่ะคือเขาบอกว่าใครที่ได้ลิ้มลองแล้วก็ต้องติดอกติดใจกันเนาะ
เพราะว่ามันเป็นแบบสูตรโบร่ำโบราณนี่เห็นไหม
เสร็จแล้วเทลงมานะคะนางสาวละออน่วมพรมแล้วก็นางสาวสรยาน่วมพรม
หรือว่าพี่หนิงพี่ออกสองพี่น้องเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้ลูกค้ามาลิ้มลองกันเยอะมากเลยนะ
ก็เลยทำให้ลูกค้าขาจรบางคนที่เข้ามาเสียหลักกลับไปเหมือนกัน เพราะไม่ได้กิน เสียหลักกลับไปเอา
คือเหมือนแบบพอคนเริ่มรู้ก็มาสั่งกันเยอะมาซื้อกันเยอะก็เลยแนะนำว่าสั่งจองดีกว่า
มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะถ้าไม่ได้บอกกันก่อน
เอาจริงเพราะว่าปีใหม่คุณนึกออกไหมคนก็จะไปเที่ยวเยอะไงเขาก็รู้ข่าวเขาก็แวะเวียนกันไปเนาะ
ซึ่งนอกจากเมนูผัดหมี่หม้อแกงเตาถ่านแล้วจริงเขายังมีเมนูอื่นด้วยนะ
มีของข้าวของหวานอื่นด้วยใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อหรือว่าสั่งจองอะไรต่างๆได้ทางช่องทางที่เราทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะจ๊ะ
ครับ ลองไปกันดูเนาะ จ้า